ขยับมาต่อที่หน้าจอทีวีฮะมี TikTok อันโด่งดังโด่งดังขนาดไหน
สาวคนหนึ่งเนี่ยไล่ส่งพระสงฆ์ที่เข้ามาเรียรายขอเงินในร้านขายแว่นครับ
มาอีกแล้วเหรอ หนูขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ มาบ่อยมากเลยเนี่ย เดินหนีเลย เดินหนีเลย เดินหนีเลย มาบ่อยมากเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ รู้แล้วค่ะว่าเคย เคยมา มาบ่อยค่ะ
มาอีกแล้วเหรอมาบ่อยมากเลยค่ะขออนุญาตถ่ายรูปนะคะ
พอยกกล้องขึ้นมาโอ้โหหันจีวอนปิวแฟบเลย
เลยฮะรีบเปิดประตูเลยไอ้เด็กวัดข้างนอก
เฮ้ย หลวงพ่อออกแล้วเว้ยตามดีกว่าตามดีกว่าก็เปิดประตูออกมา
นี่คือเจ้าของร้านถ่ายคลิปเองนะฮะเปิดประตูมาแล้วก็มีการพูดไปด้วย
เด็กวัดจะเอาเรื่องเหรออ๋อไม่ได้เอาคือเหมือนจะเอาเรื่องอะ
แต่ก็ไม่กล้าเอาเรื่องนะครับไอ้เด็กวัดคนนี้สุดท้ายก็เดินหายไปครับ
เหตุการณ์นี้คุณวราพรเจ้าของคลิปเป็นเจ้าของร้านขายแว่นด้วย
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้มีผู้ชายคนหนึ่งเดินตามพระสงฆ์
พระสงฆ์เนี่ยเดินเข้ามาเคาะกระจกโป๊กยังไม่ได้ถามอะไรเลยเปิด
เปิดประตูเข้ามาแล้วปรีเข้าไปที่ลูกค้าร้านขายแว่น
ไม่ได้มาที่เจ้าของร้านก่อนนะปรีเข้าไปหาลูกค้าร้านขายแว่น
ทำนองว่าขอเรียรัยเงินใส่ซองทำบุญกันหน่อย
สุดท้ายแล้วเนี่ยทางลูกค้าเขาไม่ให้ลูกค้าไม่ให้
แล้วก็เลยส่งสัญญาณมาที่เจ้าของร้านเจ้าของร้านเลยบอกเอาอีกแล้วเหรอ
หนีออกไปเลย ก็เชื่อว่าคนที่เห็นคลิปนี้ดูแล้วเหตุการณ์นี้มันมึนดูประหลาดประหลาด
ทำไมต้องหนีเป็นพระปลอมไหมสันนิษฐานเอาไว้ก่อนว่าเป็นพระปลอมนะครับ
เพราะถ้าหากเป็นพระจริงเป็นพระจริงก็ไม่น่าจะวิ่งจีวรปลิวขนาดนี้
แต่จริงแล้วเรื่องนี้จะเป็นจริงหรือจะเป็นปลอม
จะเป็นพระปลอมก็ผิดแต่งกายเรียนแบบสงฆ์
จะเป็นพระจริงก็ผิดเพราะคำสั่งของมหาเถระสมาคม
เคยประกาศเอาไว้แล้วว่าพระสงฆ์องค์เจ้าทำแบบนี้ไม่ได้นะฮะ
จะถือซองมาขอเงินมาเรียรายแบบนี้มีความผิด
เท่ากับว่ารอบนี้จะเป็นพระปลอมหรือจะเป็นพระจริงก็มีความผิดอยู่ดีนะครับ